นึกถึงภาพยนตร์เรื่องโคตรไอ้เขี้ยมไหม

ตัวใหญ่มากสี่เมตรพี่อุ๋ยหนักสี่ร้อยกิโลกรัม

ชาวบ้านไปเจอแล้วเกิดที่เมืองไทยนะคะ

นี่ถ้าไม่ได้ยินเสียงภาคภาษาไทย

อยู่คูน้ำห่างจากชุมชนชาวบ้านอะ

โอ้โหนี่คือหมู่บ้านสีทองนะคะ
ชาวบ้านตอนแรกเขาโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับแล้วแหละ

ชาวบ้านเขากลัวว่าถ้ามันเดินไปเรื่อย
หลุดไปที่อื่นเดี๋ยวมันจะยิ่งอันตรายก็เลย
เอานะช่วยกันจับก็แล้วกัน
แต่เขามีวิธีนะเขาไม่ได้เอามือเปล่าจับนะ
เขาก็มีอุปกรณ์ในการเอาบ่วงไปคล้องไปอะไรนะคะ
สุดท้ายก็จับไอ้เจ้าตัวสี่เมตรนี้เอาไว้ได้
แล้วก็รอมอบให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะ

ยาวสองเมตรหนักประมาณห้าสิบถึงแปดสิบกิโลกรัม

เขาเขาบอกว่าตัวโตเนี่ยตัวสี่เมตรเนี่ย
อายุ ยี่สิบห้า ปีพี่อุ๋ย
แต่ตัวมันใหญ่กว่ากันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มันอยู่มายี่สิบห้าปีแล้วส่วนตัวเล็กนี่หกขวบ

คือตอนแรกนึกว่าตัวเล็กเหมือนจะเล็กนะนั่นสองเมตรแล้วนะคะ
เมตรคือถ้าหัวจดหางยาวกว่าคนนะ

และอีตัวนี่คือสี่เมตรน่ะคือตัวสี่
เมตรมันใหญ่ด้วยไง ตัวสองเมตรมันคงยังไม่ใหญ่อะ ใหญ่มาก ใช่ค่ะ
ปฏิบัติการไกรทองก็เลยรับอาสา

เห็นไหมเขามียุทธวิธีในการจับถูกต้อง

แล้วก็จะส่งไปที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งสุราธานี

ประมงจังหวัดบอกเลยว่าจราเข้น้ำเข็ม
นิสัยมันดุร้ายกว่าจราเข้น้ำจืด
คิดว่ามันคงว่ายน้ำมาตามคลองคันทุลี

เพราะว่าคลองนี้มันเชื่อมออกสู่ทะเลได้
เจ้าหน้าที่ก็ฝากเตือนชาวบ้านนะคะว่าถ้าเจอจราเข้แบบนี้

อย่าพยายามจับเองเด็ดขาด

เพราะว่าไม่อยากจะให้เสี่ยงเกิดเหตุ